คุณผู้ชมครับเรื่องของคดีหวยสามสิบล้านครบหนึ่งปีพอดิบพอดี
พฤศจิกายน หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
เพราะว่างวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีปัญหากัน
ก็คืองวดของวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย

แล้วเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการขึ้นศาลไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่หกแล้วนะครับ
ก็เป็นคิวของเจ๊บ้าบินพยานของฝั่งครูปรีชาก็ขึ้นศาล
ส่วนหมวดจรูนและทนายตั้มบอกว่าไม่มีความกังวลในคดีนี้
แม้เจ๊บ้าบินจะเป็นพยานปากสำคัญที่อาจจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายได้ในคดีนะครับ
แต่ว่าฝั่งของหมวดจรูนและทนายบอกว่าไม่เป็นไรผมไม่กลัวนะครับ
โดยครูปรีชาไคร่ครวนทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
แล้วก็นางพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
แม่ค้าขายลอตเตอรี่เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ซึ่งถึงแม้จะไม่ใช่คิวของเจ๊พัด

ก็คือนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
พยานโจทย์คนสำคัญฝั่งครูปรีชาในคดีหวย สามสิบ ล้าน

ก็ถูกนำตัวขึ้นไต่สวนมูลฟ้องเป็นครั้งที่หกแล้วสำหรับคดีนี้นะครับ
ส่วนครูปีชาเปิดเผยว่ามาในฐานะโจทย์
พร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
แม้คดีนี้จะผ่านมา หนึ่ง ปีเต็มแล้วก็ตามเร็วเหมือนกันนะคุณ

แต่ก็เชื่อว่าความจริงจะปรากฏในเร็วนี้
และมั่นใจว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเป็นของผม
ส่วนร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือว่าหมวดจรูน
พร้อมด้วยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม
เปิดเผยเหมือนกันบอกว่าไม่มีความกังวลใด
ทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐาน
โดยหมวดจรูนนะครับบอกว่ายังมีความมั่นใจในตัวทนายสิทธา
แม้ว่าทนายสิทธาทนายตั้มเองจะถูกโจมตีด้วยปัญหาเรื่องส่วนตัว
จากบุคคลต่างรวมถึงเรื่องของคดีอื่นด้วย
หลังเสร็จสิ้นการไต่สวนมูลฟ้องนะครับ
ฝ่ายทนายตั้มออกมาเปิดเผยว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในคดีนี้

และทำใจแล้วว่าคดีนี้ยาวแน่นอนนะครับ
ถึงมรสุมที่เจอกับตัวเอง

ไม่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือคดียาเสพติด

เรื่องของการเรียกเงินห้าแสนอะไรเนี่ยนะครับ
คิดไว้จะถาม มันก็เกี่ยวกับไอ้เรื่องที่ออกเคยออกออกมานะครับ สี่พันห้าร้อย อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้ว ดูแล้วจะยาวครับเรื่องนี้นะครับ แม้เราจะทำดีเพียงไหนก็แล้วแต่น่าจะยาวแหละนะครับ ก็ยังทำใจแล้วทำใจทำใจได้ ผ่านมาจนป่านนี้แล้วก็ทำใจได้
ส่วนเรื่องที่ถูกถามเกี่ยวกับคดีอื่นนั้น
แล้วก็คดีเรียกรับเงิน ห้าแสนบาทนะครับ
นายตั้มก็บอกว่าผมไม่กังวลใจอะไรเลย

เพราะผมก็ยืนยันผมไม่ได้ไปเรียกอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกเขาพร้อมที่จะไปให้ข้อมูล
หน่วยงานไหนที่จะให้เขาไปให้ข้อมูลเนี่ย

ทนายวรยุทธ์เจ๊บ้าบินเจ๊พัดก็ออกมาด้วยสีหน้าไร้กังวลนะครับ
เจ๊บ้าบินวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยนะ
ดูเรียบร้อยเชียร์นะฮะเปิดเผยว่าดีใจโล่งใจ
ที่ได้พูดความจริงต่อสารและก็มาถึงศาลตั้งแต่ตีห้า
มารอเลยแหละ รอกระทั่งเก้าโมงเช้า
ส่วนครูปีชายืนยันหนักแน่นอีกครั้งนะครับ
ความจริงกำลังจะปรากฏความจริงก็คือความจริง

ใจที่ได้เปิดเผยความจริงต่อศาลค่ะบอกเขาไปด้วยสิว่านอนที่ศาลเลยอะไรเมื่อคืน ก็บางเรื่องที่สังคมตัดสินเราศาลเฟซบุ๊กตัดสินเรามันไม่เป็นความจริง เราก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายที่ไหนได้เราก็มาอธิบายให้ศาลเข้าใจเรา ตอนนี้ก็ขอความเห็นใจกับประชาชนทั้งประเทศที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ว่า

ส่วนในเรื่องของการพิจารณาและการไต่สวนของศาล
ข้อมูลจากศาลทั้งสองฝั่งก็ไม่กล้าบอกอยู่แล้วล่ะนะครับ
เพราะว่าคราวที่แล้วก็ถูกสารสั่งแล้วนะครับ

เพื่อมีผลต่อเรื่องของการตัดสินนะครับ
ส่วนการไต่สวนมูลฟ้องนัดถัดไป
ก็คือวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้

นัดพยานอีกสามปากในฝ่ายโจทย์นะครับ

จำได้ไหมคราวที่แล้วที่มาให้กำลังใจคนอื่นเขา

แล้วบอกว่าเนี่ยตัดมาจากห้องเสื้อเลย สองหมื่น กว่าบาท โอ้โห
แล้วก็ถามผู้สื่อข่าวสวยไหมเจ๊สวยไหม
แต่คราวนี้มาในแนวเรียบร้อยขึ้นศาลเองนะครับ